เป็นไงล่ะจ๊ะ เออนะคะ นี่เพิ่งคลอดนะ
เซ็กซี่มากนะคะสลัดผ้าท้าลมหนาวค่ะ
นี่นะคะเหลือบิกินี่ตัวจิ๋วสีแสบจี๊ดค่ะ
เจ้าตัวบทอุบกับสามีนะคะว่าอยากจะไปเที่ยวทะเลซะละเกิน
คนอื่นไปทะเลกันนะเนาะใช่ก็เลยต้องโพสต์แบบนี้

เล่นน้ำที่สระว่ายน้ำของบ้านแก้ขัดกันไปก่อนค่ะ
แต่ที่ดูเหมือนจะถูกอกถูกใจเกินหน้าเกินตาลูกนะคะ

บิกินี่ตัวจิ๋วทำอะไรคุณแม่หลังคลอดไม่ได้จริง
ต้องบอกว่าหุ่นเสี้ยปังเรียกยอดไลค์ยอดคอมเมนต์แบบถล่มทลายกันเลยล่ะค่ะ
แซ่บจริง โอ้ดีมากเลยนี่ งานดีทั้งครอบครัว
คุณเนยเขาเพิ่งคลอดลูกคนที่สองมาหกเดือนได้มั้งคะ
ใช่หุ่นยังดีเลยนะ ตายแล้ว